เมาส์กันสามบ้านแปดบ้านตกลงยังไงแพทย์นับประพาไม่โสดแล้วเหรอ?
รวมไปถึงพวกเราก็อยากรู้ด้วยเหมือนกัน
ช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะวงการบันเทิงเนี่ยกลายเป็นสีชมพูกันไปหลายคู่เลยนะคะ
รวมไปถึงแม่แพทย์นับประพาด้วยหรือเปล่านั่นเองค่ะ
คือสองสามวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นข่าวกันมาเยอะแล้วล่ะนะฮะ
แต่ว่าหลายอย่างยังคงคลุมเคลืออยู่พี่แจ๊ค
สรุปคือแม่แพทย์เนี่ยนะเปิดใจแน่ไหม
แล้วทำไมยังโพสต์ยืนยันว่าเป็นสาวโสดลูกหนึ่งนะฮะ
นายตำรวจหนุ่มหล่อล่ำเนี่ยใช่หวานใจคนใหม่ของแม่หรือเปล่า
คุณผู้ชมน่าจะเห็นว่าฝ่ายชายนะคะร้อยตำรวจตรีนายนพัฒน์
ออกตัวเต็มที่เลยเปิดตัวชัดเจน
ทั้งโพสต์ง้อช่อดอกกุหลาบช่อโต
ทั้งบอกรักนะคะเอาดอกไม้ไปส่งถึงบ้านคุณผู้ชม

ก็บอกว่าตอนนี้สถานะก็คือเพื่อนกัน

ถ้าอยากจะดูพฤติกรรมของฝ่ายชายไปก่อน
แต่ก็ยอมรับนะว่านุ่มคนนี้สนิทสนิทที่สุดเลย
เล่าแค่นี้ก่อนคุณผู้ชมเพราะว่าตรงนี้มีคนเสียอาการแล้วหนึ่ง

มาวินสุดไหมคนนี้

เสียอาการมาก ชอบมากเลย
ไอ้ประเภทแบบเวลาไปจี้ถามคนอื่นเขาแล้วเก่งนักเนี่ย
พอเวลาโดนถามเองก็เสียอาการชอบมากเลยอะ

แล้วเขาก็เข้ากับเลสดีมาก

ว่าเราเป็นเพื่อนกันเนอะอะไรอย่างเงี้ย อืม

ปกติเวลาเราเห็นสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่
พี่แพทย์จะตอบแบบมั่นใจฟันโชะเลย
แล้วนี่แอบเมาส์นิดนึงเห็นว่าวันก่อนเนี่ยนะคะ

น้องเรสซิ่งหลุดโป๊ะมานิดนึง
คือพิธีกรเขาถามว่าตอนนี้

คุยกันก่อนนะคะขอตอนแรกว่าจะสัมภาษณ์
บอกว่าจริงพี่หนูขอเป็นเพื่อนกันก่อนดีกว่า
พี่ยังแซวเลยบอกว่าเอาจริงแพทย์เธอจะต้านไหวไหมเขาง้อแรงมาก
นางยังหัวเราะฮายิ้มมาอยู่เลย
ให้เขาค่อยเป็นค่อยไปเขากำลังอาจจะเปิดใจกันอยู่ก็ได้
จริงตอนนี้ก็เก็บทรงไม่อยู่แล้วสักเท่าไหร่แล้วนะแม่แพทย์นะ
แต่ดีใจนะคะเห็นน้องสดชื่นแล้วพี่ก็แฮปปี้ค่ะ